ฉันชื่อฉันทีมาเลยมาเรียกชื่อเพื่อให้เป็นผู้โชคดีไง
และจะไปดูการจับฝาลุ้นโชคกันกับการส่งฝาเครื่องดื่มคาราบาลแดงและคันโซคูณสอง
บอกเลยว่าตอนนี้ดำเนินมาถึงคันที่สี่แล้วนะ
อย่ารอช้าไปกันเลยที่สตูดิโอแจกโชคครับ
และนี่คือปรากฏการณ์ครั้งสำคัญที่คาราบาวแดงจับมือกับไทยรัฐกรุ๊ป
กับภารกิจช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยให้มีแรงสู้ต่อไป กับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง
และนี่คือภาพของคารวาลของสาวบาวแดงที่ลงพื้นที่ทั่วไทย

ไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอาชีพอะไร
ดื่มบาวแดงและคันโซคูณสองให้เกลี้ยงแล้วไปลุ้นโชคต่อกันเลย
คุณผู้ชมฮะ มอไซคันนี้สวยไหมสวยเนาะแต่ข้างๆผมเนี่ยสวยกว่า
คุณให้กับลูกค้าที่อุดหนุนกันมาอย่างยาวนาน แล้วที่สำคัญเพื่อเป็นการช่วยต่อยอดสร้างอาชีพให้กับคนไทยในช่วงที่ ค่ะ
เศรษฐกิจเนี่ยมันยังไม่ฟื้นดีสักเท่าไหร่นั่นไงครับ
ก็ใช่ไงเพราะว่าหลายอาชีพก็ต้องใช้มอเตอร์ไซค์เป็นยานพาหนะนะคะ
เรียกได้ว่าบาวแดงเนี่ยเคียงข้างคนไทยในการสร้างอาชีพมาอย่างยาวนานและต่อเนื่องเลย

ผู้บริหารจากคาราบาลแดงรอจับโชคให้กับเราอยู่ค่ะ

งานเข้าประจำที่เดี๋ยวผมจะไปร่วมด้วยช่วยโกยครับ

และผู้โชคดีวันนี้ได้แก่

ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลครับ
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
นี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดง

ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว

นาที ติดตามกันให้ดีนะคะ
โดยเฉพาะเวลา๙โมงครึ่ง
ความสนุกสนานของตลอดข่าวรอกันอยู่ไปชมกันเลย

ฝาคาราบาลแดงและฝาคันโซคูณสองส่งกันมาเยอะ